คุณผู้ชมคะช่วงเช้าวันนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ
ผู้ชายวัยห้าสิบเจ็ดปีคนนึงใช้ปืนเนี่ยจ่อยิงศีรษะตัวเอง
เสียชีวิตกลางทุ่งนาในจังหวัดพิศนุโลก
ปรากฏว่าพอลองไปตรวจสอบดูไม่ได้มีคู่กรณีอะไรที่ไหนหรอกค่ะ
ตัวเขาเนี่ยเป็นผู้ต้องหาคดีข่มขืนเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบ
ได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดี
ตำรวจก็เลยคิดว่าคงจะเครียดจากสาเหตุนี้นี่แหละค่ะ
ผู้ตายคือนายสุรัตน์นะคะอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นชาวบ้านหมู่ห้าในตำบลท่าตานค่ะ
สภาพศพที่ตำรวจไปพบเนี่ยคือนอนหงายสวมเสื้อยืดคอปกแขนสั้น
ใส่กางเกงขาสั้นลายพรางมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ป่า

มือขวามีปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์นะคะ
โป้งผู้ตายยังคาอยู่ที่ไกลปืนอยู่เลยค่ะ
มีปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองหนึ่งปลอก
ย่ามเนี่ยมีกระสุนปืนอีกสิบหกนัดด้วย
สันนิษฐานเบื้องต้นว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงนะคะ
ซึ่งจุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากบ้านพักของเขาประมาณหนึ่งกิโลเมตร
นางสายสุนีภรรยาของผู้ตายเล่าบอกว่า
ช่วงตีสี่ที่ผ่านมาก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เดินออกจากห้องนอนไปเข้าห้องน้ำ

ก็เจอว่าสามีกลายเป็นศพไปแล้วค่ะ
สำหรับปืนที่ใช้ก่อเหตุเธอบอกว่าไม่เคยเห็น

ไม่เคยรู้ด้วยว่าสามีมีปืน
ซึ่งเธอเชื่อว่าสาเหตุทำให้สามีก่อเหตุแบบนี้
เป็นเพราะว่าเครียดจากปัญหาส่วนตัว
เพราะปกติสามีเป็นคนไม่ค่อยพูด
มีเรื่องอะไรครับแค้นหรือว่ามีเรื่องอะไรทุกข์ใจ

ปรากฏว่า ผู้ตายนายสุรัตน์เนี่ย
เขาเป็นผู้ต้องหาในคดีข่มขืนเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบ
เข้ามอบตัวกับตำรวจสพบางกระทุ่ม

ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา

โดยการวางวงเงินประกันสามแสนบาทมาสู้คดี
แต่ตำรวจคิดว่าน่าจะเครียดเรื่องนี้แหละค่ะ
ก็เลยตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้